เรื่องแรกเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องของนักร้องลูกทุ่งสาวน้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองค่ะ
เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยเจอกับมรสุมข่าวเช้ารายวันโอ้โห

กระแสถาโถมมาถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้แน่นอน

ผลประโยชน์ต่างในเพลงฮิตเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเนี่ยมันไม่เป็นธรรม
ส่งผลให้กระแสโจมตีหนักงานยกเลิกรายวันเด็กในสังกัดก็ทยอยลาออกออกมาแฉกันต่อเนื่องก็มีค่ะ
มาจนถึงตอนนี้ปัญหาเริ่มซาแล้ว
นี่เองก็ขอเดินหน้าสู้ชีวิตกันอีกรอบค่ะ
ลุยงานเพลงแล้วก็ทำค่ายเพลงให้ใหญ่โตขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นนะคะเริ่มมีสปอนเซอร์ต่างเข้ามาเหมือนเดิมแล้ว
ส่วนเรื่องของหนี้สินของคุณแม่เธอบอกว่าเคลียร์จบครบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เหลือก็แค่เรื่องคดีความที่คู่กรณียืนยันจะให้ลบคลิปเพลงดังออกนี่แหละค่ะ
เธอจะว่ายังไงไปฟังเจนนี่กันค่ะ
เรื่องน้องก้าวตอนนี้หนูไม่ว่าสารจะตัดสินยังไงรับได้หมดเลยค่ะ

เงินเขาหนึ่งล้านเพื่อจะให้ยุติคดี ก็มีคุยหลังบ้านค่ะ
มีคุยหลังบ้านเรื่องตัวเลขแต่ว่าไม่ลงตัวกัน
เพลงนี้คือสามร้อยห้าสิบล้านวิวถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะ
แต่จริงแล้วต่อให้ต้องลบเพลงที่มีแค่สิบล้านวิวอะพี่

แล้วเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอคือหนูตั้งใจแต่งมาก
แล้วมันเกินความคาดหวังอะค่ะ
ล้านวิวมันไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะทำได้อีกไหม
ต่อให้ทนายมายืนยันว่าเราชนะหนูก็ไม่สบายใจหรอกค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเต็มที่ดีกว่าไม่ว่าจะลบหรือบวกได้หมดเลยค่ะ
ส่วนชีวิตรักกับเนเงินแฟนนุ่ม
ขอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะ ค่ะนะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องคดีแล้วก็เรื่องความรักค่ะ